พี่สาวกับน้องสาวปรากฏว่ามีเหตุพี่สาวเนี่ย
บุกมาที่บ้านของน้องสาวเอาไม้มาจะฟาดหมา
เอาไม้มาจะฟาดคนเอาหินมาปลาที่บ้าน
น้องสาวเขาถ่ายคลิปกันเอาไว้นะครับ
คุณผู้ชมมาดูศึกสายเลือดมีคลิปให้เห็นกันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะบ้านนี้คือบ้านของน้องสาวนะ
ตัวลูกชายของน้องสาวเนี่ยถ่ายเอาไว้ว่าตอนนี้
ป้าเนี่ยมาอารวาสอยู่หน้าบ้าน เห็นไหมฮะ
พี่สาวของผู้เป็นแม่อยู่นู่น
นอกบ้านถือมงถือไม้ถือหินมาปลาใส่นะครับเนี่ย
เรื่องนี้มันเกิดจากอะไรรู้ไหมฝั่งคนที่มาอารวาสเขาบอกว่า
ที่มาตีเนี่ยไม่ได้มาตีคนที่บ้านหลังนี้แต่จะมาตีหมา
หมาของบ้านน้องสาวไปทำอะไรบ้านพี่สาวเหรอถึงเดือดร้อนถึงแบบเป็นเดือดเป็นแค้นขนาด
หมาชื่อเจ้าเบิร์ตนะฮะหมาน้องสาวเนี่ยไปกัดรองเท้าไปคาบรองเท้ามา
รองเท้าเสียหายหมดแล้วก็เลยไม่พอใจฮะก็เลยจะมาตีหมา
ไม่ได้จะมาตีคนแต่ทีนี้มันกลายเป็นคลิปออกมา
เราก็ต้องตรวจสอบทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับเรามายังบ้านหลังเกิดเหตุก่อนนะฮะ
ในอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับพูดคุยกับฝั่งน้องสาวก่อน
ก็คือคุณป้าออนอุมาตันธนชัยซึ่งเป็นเจ้าของคลิปนะฮะ
ลูกชายเป็นคนถ่ายนะครับบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยสายเลือดของเธอเอง
พี่สาววันเกิดเหตุคือ สิบเอ็ด มิถุนายนตั้งแต่ตีห้าแล้ว
ลูกชายคนเล็กเนี่ยตื่นมาหุงข้าวตามปกติได้ยินเสียงดังนะ
พอหันไปดูนู่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นป้าหรือว่าพี่สาวของ
คุณป้าออนอุมาเนี่ยนะกำลังเดินถือไม้ข้ามถนนมา
เพราะบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันตัวคุณป้าออนอุมาแล้วก็ลูกชายคนเล็กเนี่ย
หนีเข้าบ้านแล้วรีบปิดประตูทันทีเพราะรู้เลยว่าป้าเนี่ยจะมาอาละวาด
นะฮะทีนี้พอมาถึงก็เป็นไปตามคลิปนี่แหละครับ
ตีที่บ้านตีนู่นตีนี่จนไม้หักเลยนะฮะมาชี้ให้ดู
แล้วยังเอาก้อนหินมาปลาใส่บ้านของเธอ
เหตุการณ์นี้คุณป้าออนอุมาเล่าให้นักข่าวของเราฟังแบบร้องไห้เลย
กลัวมากเลยกลัวเขามาทำตอนที่ว่าคนไม่อยู่บ้าน
ชาวบ้านแถวนี้ดีกันหมดเลย แต่ว่ามีพี่สาวตัวเองนั่นแหละ
ใจร้ายมาทุบทำร้ายร่างกาย ลูกชายบอกว่า ไปเถอะ
ไปอยู่ที่อื่น เนี่ยน้องสาวก็ได้แต่ร้องไห้นะ
ส่วนนี้ผู้ชายคนนี้ก็เป็นลูกชาย ที่บอกว่าตื่น
มาหุงข้าวนะลูกชายคนเล็กนะแล้วถ่ายคลิปไว้
อันนี้ฟังฝั่งน้องสาวไปแล้วพี่สาวบอกว่าไงบ้าง
ครับฝั่งพี่สาวหรือที่เห็นในคลิปเนี่ย
พี่สาวก็คือคุณป้านรมนคุณป้าบอกกับนักข่าวบอกว่า
น้องสาวพูดมาไม่เป็นความจริงนะป้าไม่ได้ไปอารวาสกับน้องสาว
กะจะไปตีน้องสาวเลยนะหรือไปทำร้ายคนในบ้านน้องสาวเลย
แต่ที่ถือไม้ไปเพราะเอาไปตีไอ้เบิร์ตไอ้เบิร์ตคือใครฮะ
คือหมาหมาจากบ้านนี่แหละมันมากัดรองเท้าป้า
ส่วนน้องสาวระแวงไปเองหาว่าป้าจะเข้าไปทำร้าย
ก็เลยบอกให้ลูกชายเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้และเอามาแชร์เอามาโพสต์
เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยตอนนี้ชาวบ้านชาวช่องเนี่ย
เขาก็เข้าใจป้าผิดหมดแล้วนะฮะอยากจะถามกับน้องสาวเหลือเกิน
บอกว่าแยกแยะไม่ออกเลยไงหมากับคนเนี่ยฉันจะไปตีอะไร
ฟังเสียงคุณป้านรมนนะครับ
หมากับคนแยกไม่ออกเหรอ?

อ่านมาจนจะจบข่าวแล้ว ดิฉันยังไม่เห็นหน้าไอ้เจ้าเบิร์ตเลยครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่ทางป้าบอกจริงป้านรมนบอกจริง

นั่นสิคือป้ามนรมนเขาบอกแบบนี้
ฉันจะไปตีหมาฉันไม่ได้ไปตีคนนะนะ
ทีนี้ทีมข่าวก็พยายามจะไปสอบถามเพื่อนบ้านแถวนี้นะ
ป้าสองหลังเนี่ยป้าสองบ้านเนี่ย
หรือว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยป้าพี่น้องกันเนี่ย

แต่เราได้รับข้อมูลมาแบบนี้
ว่าจริงแล้วเรื่องมันน่าจะเกิดมาตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้ว
คือครอบครัวนี้เขาดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง
แล้วก็ตัวน้องสาวก็คือคุณป้าออนอุมาเนี่ย
จริงต้องเป็นคนเดินข้ามถนนไปดูแลแม่
แต่มีวันหนึ่งคุณป้าอยู่เป็นลม
เป็นลมกลางถนนเลยก็เลยไม่ได้ไปดูแลแม่
ไม่ไปดูแลแม่แค่วันเดียวเท่านั้นแหละ
ปรากฏว่าพี่สาวคือคุณป้านรมนเนี่ย
โมโหนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ก็เลยเป็นการทะเลาะกันระหว่างสองพี่น้อง
เลยแบบเหมือนตัดขาดกันแล้วก็ทะเลาะกันมาเรื่อยมาเนี่ยนะฮะ

เรื่องแบบนี้เพราะว่ามันก็สุขภาพอะไรด้วย